ดูเรื่องราวคนหายนะคะหนุ่มวัยยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
หายไปตั้งแต่หกพฤศจิกายนแล้ว
ญาติพยายามตามหาทุกที่ที่คาดว่าจะไปหรือว่าจะไปอยู่ที่ไหน
สุดท้ายเจอตัวแล้วนะคะแต่ว่าน่าเสียดายค่ะ

กลายเป็นว่าไปเจอเป็นศพนอนตายขึ้นอืดอยู่ตรงป้ายโฆษณา
ริมถนนในจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ตำรวจสพเมืองภูเก็ตพร้อมกับแพทย์โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
และมูลนิธิกุศลธรรมเข้าตรวจสอบเหตุผู้เสียชีวิต
ใต้ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ริมถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้าตำบลรัศดานะคะ
ห่างจากถนนไปประมาณสักยี่สิบเมตรใต้ป้ายโฆษณาเนี่ยค่ะ
ก็พบร่างของผู้เสียชีวิตดูจากลักษณะน่าจะเสียชีวิตมาหลายวันแล้ว
ใกล้เคียงกันมีรองเท้าแตะสีเทาหนึ่งคู่เจ้าหน้าที่เขาก็เก็บเป็นหลักฐานค่ะ
เรื่องต้นไม่พบร่องรอยหรือว่าบาดแผลถูกทำร้ายร่างกาย
และไม่พบหลักฐานระบุตัวตนผู้ตายด้วย
ตำรวจคาดว่าผู้เสียชีวิตน่าจะคือนายชะนันชัยกษีรักษ์วัย ยี่สิบเจ็ด ปี
ซึ่งญาติเนี่ยมาแจ้งความคนหายเอาไว้ที่สพทหลางตั้งแต่สิบพฤศจิกายนแล้วค่ะ
คือนายชะนันชัยหายตัวออกจากบ้าน
พร้อมกับมอเตอร์ไซค์ทะเบียนดอเด็กถอถุงงองูเจ็ดศูนย์สามหนึ่งภูเก็ต
ตั้งแต่บ่ายวันที่ หก พฤศจิกายน
ญาติทั้งโพสต์ติดตามตัวผ่านโซเชียลโทรตามเดินตามหา
กระทั่งมีชาวบ้านมาแจ้งค่ะว่าเจอมอเตอร์ไซคันนี้แล้ว
จอดทิ้งเอาไว้ริมถนนใกล้กับจุดเกิดเหตุนี่แหละ
ก็ติดต่อให้ญาติมารับคืนพอญาติมาถึงเนี่ยนะคะ
ก็รู้สึกว่าถ้ารถอยู่นี่ตัวคนก็น่าจะอยู่ไม่ไกลจากรถ

ลองเดินหาค่ะแล้วก็เจอจริง
แต่ว่าเจอเป็นศพนอนอยู่ตรงป้ายโฆษณานี้นะคะ
ซึ่งจากรูปภัณฑ์สันธารแล้วก็หลักฐานที่พบในตัวแล้วเนี่ย
ค่อนข้างจะมั่นใจว่าน่าจะคือนายชะนันชัยจริง
แต่เดี๋ยวต้องรอผลตรวจทางนิติเวทยืนยันอีกครั้งเพื่อความชัดเจนค่ะ